สำหรับกีฬาโอลิมปิกเกมนะคะ สองพันยี่สิบ ปีหน้าจะเปิดฉากแล้ว
หนึ่งกีฬาที่ไทยถือว่าหวังอย่างต่อเนื่องว่าจะคว้าเหรียญทองให้ได้นั่นก็คือมวยสากล
ก่อนหน้านี้เคยคว้ามาได้สี่เหรียญทองนะเฉพาะเหรียญทองนะ
แต่ว่าห่างหายไปนานครั้งสุดท้ายที่ได้คือปี สองพันแปด
จากสมจิตจงจอหอตั้งแต่ตอนที่จีนเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเกมนะคะ
ตอนนี้เขาได้มีการประกาศโคต้าของแต่ละรุ่นออกมาแล้วนะครับ
ไปดูกันหน่อยฮะทางคณะกรรมการโอลิปิกสากล
ในฐานะผู้จัดการแข่งขันมวยสากลในศึกโอลิมปิกเกม สองพัน
ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็ประกาศจำนวนโคต้านักกีฬาที่จะได้ผ่านเข้าสู่การแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่ะ
ซึ่งในโอลิปิกครั้งนี้มวยสากลจะมีชิงเหรียญทองทั้งสิ้น สิบสาม รุ่นครับ
แบ่งเป็นชายแปดรุ่นหญิงห้ารุ่นครับ
สำหรับรูปแบบการคัดเลือกในเล็กแรกจะเริ่มจากการคัดเลือกตัวแทนในแต่ละทวีป
ซึ่งเอเชียโอชิเนียจะคัดเลือกระหว่างวันที่สามถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้านั่นแหละ

ก็ที่เมืองอูซีนะคะโดยโซนเอเชียโอชิเนียจะได้โคต้าประเภทชายจำนวน สี่สิบเอ็ด คนด้วยกัน

คนนะคะก็จะแบ่งเป็นรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัม ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม แล้วก็ หกสิบสาม กิโลกรัม ได้โควต้าละ หก รุ่น
ส่วนรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และ แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม จะได้โควต้าละ ห้า รุ่น
และสองรุ่นใหญ่นะคะอย่าง เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมและมากกว่า เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมจะได้โควต้าละ เก้า คน
ไปดูประเภทหญิงกันบ้างนะครับรวมแล้วเนี่ยมีโคต้า ยี่สิบสี่ คนจาก ห้า รุ่นนะครับ
ก็แบ่งประเภทแบบนี้ครับเป็นรุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมจำนวนหกคน
รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม หกสิบ กิโลกรัม หกสิบเก้า กิโลกรัม และรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม จะได้โควต้ารุ่นละ สี่ คนนะครับ
ก็สำหรับนักกีฬาที่ไม่ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้นะครับ

ก็คือทั่วโลกมาคัดกันเลยสำหรับในรอบนี้นะครับ
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องความโปร่งใสในการตัดสิน
ซึ่งผลงานของนักมวยไทยสมัครเล่นของไทยนะคะ
ตอนนี้มีไปแข่งขันสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่เมืองอาบูดาบีสหรัฐอารับเอมิเรต
เดินทางกลับมาแล้วที่เห็นในภาพนี้ทำผลงานได้ดีด้วยนะคะ
คว้าได้ถึงเก้าเหรียญทองกับอีกสี่เหรียญทองแดงจากทั้งหมดสิบหกรุ่นที่ลงแข่งขัน
ก็ผู้จัดการทีมนะครับก็กล่าวว่าต้องขอขอบคุณเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงอบูดาบีนะครับ
อำนวยความสะดวกดูแลนักกีฬาไทยเป็นอย่างดีนะครับ
จนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ
รายการที่ผ่านมานี่ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าดาวรุ่งหลายๆคนที่น่าจะเป็นกำลังหลักในอนาคตถือว่าทำผลงานได้ดีครับ
ซึ่งปีหน้าจะมีรายการระดับนานาชาติให้แข่งขันอีกมากมายอีกด้วยนะครับ
ต้องจำหน้าตาไว้เลยนะในอนาคตอาจจะได้ขึ้นโพเดียมในโอลิมปิกเกมส์ก็ได้

เรามาย้อนกันหน่อยโอลิมปิกเกมมวยไทยที่มวยสากลที่เคยได้ขึ้นโพเดียมเหรียญทอง
คนแรกเลยสมรักคำสิงห์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ต่อมาใช่ต่อมาวิจารณ์พลวริศค่ะปี สองพัน
หลังจากนั้นอีกสี่ปีมณัฐบุญจำนงแล้วก็สมจิตจงจอหอปีสองพันแปดเราหวังว่าสองพัน
คือในช่วงหนึ่งเราได้ในทุกการแข่งขันโอลิมปิกเลยนะครับ
แบบว่าติดกันแล้วก็มีอยู่ช่วงหลังนี่แหละที่เราพลาดหวังไป
เอาล่ะ สองพันยี่สิบ นะครับว่ากันใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นดูว่าเราจะมีโอกาสได้หรือไม่สำหรับเหรียญทองในการแข่งขันมวยสากลนะครับ